คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของบุคคลบุคคลหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาเป็นหลวงปู่พุทธสุเทพสุริยะจักรวาล
อ้างว่าตัวเขาเองมียานของหลวงปู่เทพโลกอุดรอยู่ในร่าง
มีคนนับหน้าถือตาเคารพนับถือเยอะ
แล้วก็เป็นผู้ที่วิเศษเหาะเหินเดินอากาศ
แผ่นดินไทยลาวมาเป็นจบกันแล้วเดินข้ามไปได้
อันนี้สิ่งที่ลูกศิษย์เขากล่าวอ้างเอาไว้

เราก็เลยตามไปหาเขาว่าจริงหรือไม่จริง
เป็นเทพหรือไม่เป็นเทพเป็นพระหรือเปล่าหรือเป็นใครกันแน่
เขาจะตอบว่าเขาเป็นใครเอาไปฟังกันหน่อยครับ
ท่านเองฉันชื่อพุทธะนามสกุลเทพ
สุริยะจักรวาล ไม่ไม่คือแล้วใครสมมุติให้ครับผม สมมติให้เราท่านก็สมมติขึ้นมาเอง พอชื่อปัจจุบัน คือ
วันนี้ในบัตรประชาชน ชื่อพุทธะนายพุทธ
และท่านก็ไม่ได้เป็นพระอะไร แล้วแล้วคิ้วโกนทำไมครับผม ท่านก็ปกติท่านคิ้วโกนก็ปกติของท่าน
แล้วหัวโกนทำไมครับ ก็ปกติของท่านเพราะว่าท่านไม่ได้ไป
อ้างอิงเรื่องราวนี้ท่านก็บอกแล้วท่านไม่ได้เป็นพระท่านก็คนปกติของท่าน
ไม่ได้เรียนแบบ เราไม่ได้บอกว่าเราเป็นพระเราไม่ได้เรียนแบบ
แล้วหลักคำสอนล่ะครับผม คำสอนแนวทางของท่านเอาแนวทางของท่าน แนวทางของท่านเรารู้เอดเข้าใจเอดแล้วก็ดับเอด เป็นแนวทางยังไงครับ
เรื่องนี้คนอยากรู้มากเลยครับอ่า

เพราะว่าลูกศิษย์บอกว่าเห็นว่า

แล้วแบบเดินข้ามดึงแผ่นดิน
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้ามาเข้ามาโนมโนขึ้นมาเอง
ทำไมเขาต้องมโน
เรียกว่าท่านท่านเขาเรียกสิ่งที่อยู่ในตัวเขาเองว่าท่านนะ
แต่เขาคือพุทธนามสกุลเทพสุริยะจักรวาล
แต่คำว่าท่านท่านเรียกในตัวเขาคือ
ปู่เทพโลกอุดรในร่างของเขาเนี่ยคือท่าน

แต่ตัวคนคนนี้เขาชื่อว่าพุทธเทพสุริยะจักรวาล
ขอบคุณมากที่ก๊อฟอธิบายตอนแรกก็งงอยู่

ก็เป็นคำชี้แจงจากบุคคลนี้เรียกว่าองค์ปู่เทพ
ที่ชาวบ้านเรียกว่านายพุทธนามสกุลเทพสุริยะจักรวาลเนี่ย
อีกครั้งว่าเขาเป็นคนธรรมดาคุณผู้ชมนะฮะ
แต่เคยบวชเรียนมาทางภาคใต้

ตามที่มีการกล่าวอ้างก่อนหน้านี้

เป็นคนไทยธรรมดาปฏิบัติธรรมหลายที่
เอาแนวทางคำสอนของตัวเอง

เราก็ไปถามพระมหาภัยวันหน่อยท่านว่ายังไงบ้าง

แค่ฟังชื่อปู่เทพพุทธสุริยจักรวาลเนี่ยก็

ส่วนเรื่องราวอภินิหารต่างรักษาโรคต่าง
โควิดมะเร็งเนี่ยเป็นเรื่องโกหกอย่าเอาไปหลอกชาวบ้านเลย
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้สูงอายุลูกหลานควรจะดูแลอย่าให้ไปหลงเชื่ออะไรแบบนี้เพราะเดี๋ยวจะเสียเวลาเสียเงินเสียทองบางครั้งก็มีผลกับเรื่องของสุขภาพด้วย นะครับอะอันนี้แล้วก็ตรวจสอบให้ในเบื้องต้นท่านก็ว่ามาแบบนี้นะครับอืม